ฮอตไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วจริงค่ะ

กับละครเรื่องล่าสุดที่บอกเลยว่า

กล้าวใจมากกลายเป็นว่าที่สามีแห่งชาติคนใหม่ล่าสุดไปแล้วนะจ๊ะ

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหนุ่มก๊อตเขารับบทเป็นอำพล

หนุ่มแสนดีสุดอบอุ่นซึ่งบทบาทนี้นะคุณผู้ชมถือเป็นการพลิกบทบาทจากคาแรคเตอร์เดิมๆที่แฟนละครเคยเห็นมาตลอด
คือไม่เหลือค่าของชายหนุ่มมาสเข้มดุดันปกติเนี่ยก๊อตเขาจะเล่นบทร้ายๆดุ
ดุอะไรแบบนี้ซึ่งการตัดสินใจพลิก character ครั้งนี้ของก๊อตถือว่ามาถูกทางแล้วจริงๆค่ะได้รับกระแสตอบรับดีมากเวอร์
ซึ่งก๊อตเองได้เขียนอธิบายเบื้องหลังการมารับบทบาทนี้ไว้แบบละเอียดยิบเลยนะคะว่าแต่ละฉากเนี่ยเจ้าตัวได้คิดแล้วก็วางแผนภาพในหัว
เพื่อให้สิ่งที่ต้องการสื่อสารออกมาได้ภาพอย่างที่ตัวเองต้องการ

ใช่ไปฟังเสียงก๊อตกันหน่อยค่ะ

คือความยากมันเกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจ
แต่ถ้าเข้าใจแล้วไม่มีอะไรยากเลย
คือผมว่าตัวละครก็คือผลผลิตของของตัวก๊อตไง
ก็ไม่ได้สร้างสินค้ามาขายแต่ก็สร้างตัวละครมาขาย
เพราะฉะนั้นก็ต้องการสร้างตัวละครที่มีคุณภาพที่สุด
เหมือนกับเราเลือกสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภค
พอเราคิดแบบนี้แล้วเราจะไม่ไม่ปล่อยให้ตัวเองไม่ฝึก
โอ้ยจะไม่ดูได้ยังไง

แล้วก็ดูเหมือนว่าการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อบทบาทนี้

เพราะตอนนี้หนุ่มก๊อตกลายเป็นว่าที่สามีแห่งชาติ
ที่สาวต่างเทใจให้แล้วนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือดิฉันได้เทใจไปให้เรียบร้อยแล้ว
ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทมาเป็นชายหนุ่มแสนดี

หนุ่มก๊อตก็ทำได้ดีตีบทแตก
ทำเอาสาวแต่ละคนภาวนาเลยว่า
อยากให้มีหนุ่มแบบนี้ในชีวิตจริงบ้างอะค่ะ
แพ้ใจอะเนาะ

คิดแค่อย่างเดียวทำยังไงให้งานออกมาดีที่สุด

ค่ะ เพราะว่าโตขึ้นทุกปีแล้วก็อยากทำให้งานดีขึ้นทุกปี แล้วเรื่องนี้มันเข้าล็อกพอดีเลย อ๋อ ค่ะ
ผมไม่ได้คิดว่าเสน่ห์ของเขาคือการพยายามเก๊กนะแต่เสน่ห์ของเขาคือเขายิ้มง่าย
อ่ายิ้มง่ายกับคนที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ไม่มีซิกแพคเลยไม่ได้ไดเอทอะไรเลย
นี่ก็ยิ้มง่ายเอะอะยิ้มตลอดคือเห็นรอยยิ้มแล้วละลายตลอดเลยจริง
บอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีซิกแพคแต่ดูจากฉากถอดเสื้อเมื่อกี้แล้ว
ชัดเต็มตาเลยใครว่าไม่มี เออคุณผู้ชมคุณพลอยมโนไปก่อนแล้วกันนะคะ